คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูล

และดำเนินการจัดหรือจัดให้มีการเลือกตั้ง
ให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
ทั้งเลือกตั้งสอสอและเลือกตั้งระดับท้องถิ่น
รวมทั้งการออกเสียงประชามติด้วย
กกตเพิ่งเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อย
โดยเข้ามาจัดการเลือกตั้งแทนกระทรวงมหาดไทย
ปัจจุบันมี เจ็ด คน มีวาระดำรงตำแหน่ง เจ็ด ปี
ตามกฎหมายกกตต้องปฏิบัติหน้าที่เต็มเวลา
การปฏิบัติหน้าที่และการใช้อำนาจของกรกต.
ต้องเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมกล้าหาญ
ปราศจากอคติทั้งปวงในการใช้ดุลพินิจและปฏิบัติตนให้ถูกต้อง
ตามมาตรฐานทางจริยธรรม
กรกตเนี่ยมีอำนาจหน้าที่มากกว่าองค์กรอิสระอื่นอีกนะครับ
เพราะว่ากรกตเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ทั้งสามด้านอยู่ในตัวเองก็คือ
อำนาจบริหาร ตุลาการ และนิติบัญญัติ
จะเห็นได้ว่ากกตเนี่ยเปรียบเสมือนผู้ออกกฎผู้คุมกฎและผู้ตัดสิน
อำนาจที่ยิ่งใหญ่คู่กับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
กรกตจึงควรยึดแนวทางโดยสุจริตเที่ยงธรรมกล้าหาร
และปราศจากอคติเป็นกฎเหล็กในการทำหน้าที่ครับ